ให้เยอะ เออสวัสดีครับ อุ๊ยยังไม่ได้หวัดดี
ทุกวันค่ะจันทร์ถึงศุกร์ค่ะหกโมงเช้าเลยค่ะ

แล้วก็แอปพลิเคชัน

ตีสี่เราต้องตื่นแล้ว

เดินเล่นแบบป้านู่นนี่นั่นอะไร

ด้วย อย่ามา เองจี้หยิบ มี มีมันแซมแซม
มาเทมาใช่ไหมคะหมายความว่ามีข่าวอะไรที่เป็นดอกเหรอ?

ข่าวแรกของวันนี้อยู่หน้าหนึ่งไทยรัฐนี่เลย
เดี๋ยวบอกนิดนึงเมื่อวานนี้เป็นวันเกิดคุณมดดำนะ

คุณผู้ชมสามารถส่งมาอวยพรย้อนหลังได้
โอ้โ หเขารัก โอ้ กันเดี๋ยวก็กลับมาแล้
พอดีเมื่อวานตอนเย็นเราไม่ได้มาไง

วันนั้นคุณไม่มาดิฉันอยู่กับพี่ม้า ใช่บอกมาหน่อย
ก็สามารถลงมาได้ ใครจะเป็นสีดวงในคอคุณหนุ่มไม่มี
เป็นอยู่ ฤทธิ์สีดวงเขาไม่เป็นตรงนั้น ก็ไป งงเลยหน้าหนึ่งนี้เลยนะคะ บ้า
นี่ค่ะนี่คือพาดหัวแล้วนี่คือภาพ

ประชานิเวศหนึ่งรถพังมีเยอะแยะมากเลย
เป็นอาคารเก่าโอ้โหคุณ
เหตุการณ์นี่คือแบบถล่มทลายดิฉันอยู่แถวนั้นพอดีตอนนั้น

อยากไป อยู่ อยู่บองมาเช่ อยู่ใกล้ๆได้รู้ข่าวเลยนึกว่าพี่จอดอยู่ใต้กัน ศาสตร์
เมื่อวานนี้ค่ะวันตอนหกโมงสิบแปดนาฬิกานะคะที่สนประชาชื่น
ได้รับแจ้งเหตุอาคารซุดตัวแล้วก็มีระเบียงพังลงมาทับรถของประชาชน
เสียหายไปหลายคันนะคะที่บริเวณหลังตลาดประชานิเวศ๑
ซึ่งคนเยอะมากนะคนจับจ่ายซื้อของกันเยอะมาก
ที่ถนนรังสริตเหนือแขวงลาดยาวจตุจักรนะคะ
ก็ผู้บัญชาการทุกท่านเลยไปนะฮะเบอร์ใหญ่มากเลยคือ
พบชนคือผู้บังคับการตำรวจนครบานนะคะ
ท่านพลตำรวจโทสานิตมหาถาวรแล้วก็รองนะฮะ
พลตำรวจตรีเจริญศรีสัสลักษณ์เนี่ยก็ไปแล้วก็ผบ.
อะไรภูมิกับประชาชื่นก็ไปมูลนิธิร่วมกับตันยูเลยไปไป

ที่เกิดเหตุอย่างที่เห็นเป็นอาคารพาณิชย์สูงสามชั้น

เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบก็พบว่ากันศาสตร์ระเบียงปูนร่วงลงมา
แล้วก็เลยดึงอันอื่นล่วงตามลงมาทับรถยนต์มี
มีทั้งรถบรรทุกรถเก่งรถกระบะรถต่างแล้วก็มอเตอร์ไซค์
รวมทั้งหมดเนี่ยสิบสามคันเพราะตรงนั้นเป็นใกล้ใกล้บริษัทพี่ไก่วรายุทธ์ไง
นี่แหละรถจอดกันไม่มีที่จะจอด
คือหาที่จอดยากมากเขาจอดกันเต็มหมดอย่างนี้นะฮะ
เจ๊งไปเลยหมดเลยมอเตอร์ทรงมอเตอร์ไซค์เละเทะหมดนะฮะ
แม่ค้าขายดอกไม้สดที่ที่ตลาดเนี่ยอาศัยอยู่ที่นี่ตกใจมาก
ทีแรกคิดว่าแบบอะไรรถชนกัน ลักษณะเป็นการสาดอย่างเมื่อกี้ที่ยื่นออกมา
นางวิ่งไปดูแล้วคุณรู้ป่ะเดชะบุญนะไม่มีคือมันค่อยถล่มอะ
แล้วไม่ได้ถล่มตรงตัวตึกรุนแรงคนเหนียวมาทัน
แล้วไม่มีใครตายจากการที่เข้าไปสำรวจไปลื้อดูแล้วเนี่ย
ไม่มีไม่มีผู้เสียชีวิตหรือได้รับบาดเจ็บคงเป็นช่วงที่คนไม่อยู่
ตอนแรกเนี่ยเขาบอกเขาคิดว่ารถชนกันพวกแม่ค้า
พอบอกว่าเอ้ยตึกแถวถล่มเอาหลายคนที่พักอาศัยอยู่ ในนี้วิ่งไปดูวิ่งสิ
ปรากฏว่าก็โชคดีไปคนนึงก็แม่แก่แล้วหนีออกมาทันด้วย
อันนี้นะฮะปัญหาก็คือว่าตึกนี้เนี่ยสร้างมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย

และแล้วก็เขตจตุจักรเนี่ยบอกให้ลื้อถอนตั้งแต่ปีห้าเจ็ด
แต่ว่าผู้ที่พักอาศัยบอกยังไม่มีที่ไปขออยู่ก่อน
เกิดเหตุเลยเนี่ยมันล่วงลงมาหมดข้างหน้าเนี่ยไหลลงมาหมด
ท้ายก็ต้องไปก็ต้องลื้อไป จริงนะ

คือว่าถ้าเขาให้ลื้อให้ออกแล้วแล้วไม่ไปแล้วเป็นอย่างนี้

ใช่แล้วก็แล้วก็ต้องถ้ามีผู้บาดเจ็บอะไรก็ต้องรักษาตัวเอง
แล้วต้องจ่ายให้ผู้ที่ได้รับความเสียหายด้วย ห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าก็ ใช่
สามปีแล้วนะคะที่ไม่ได้อย่างนี้
อย่า ดื้อรั้นทีเดียวเชียว รถรถ อะไรก็เขามาสำรวจแล้วที่ที่เขตจตุจักรเขาบอกว่าให้ รื้อ ไม่ ได้
คือบาง จริงๆแล้วสามเจ็ดปีบางที่ยังอยู่ได้เหมือนตึกร้อยร้อยปีทำไมอยู่ได้คงมันไม่ไหวแล้วนะ โอ้
อันนี้คือคือพื้นฐานการก่อสร้างเนี่ยไม่ได้แข็งแรง เป็นตึกแถวรุ่นแบบกลางๆที่เราเริ่มมีตึกแถวมา
แล้วทำไมก็ถึงไม่สร้างให้มันแบบว่าคงทน
ก็จะเอาถูก กินกัน คือการตอนนี้นะ การสร้างก็คือประหยัดประหยัดประหยัดวัสดุ
และการลื้อแพงกว่าคือลื้อเนี่ยแพงตอนนี้แพงจริงเขาถึงได้คาคาอะไรไว้หลายที่
แล้วเนี่ยมันก็เลยเกิดเหตุนี้ขึ้นมาก็ ขอแสดงความเป็นห่วงนะ
พวกนี้ทำยังไงกัน เออไม่รู้ประกันครอบคลุมไหม ประกัน
ประกันต้องจ่ายก่อนแล้วก็มาเรียกเก็บกับเจ้าของตึกป่ะน่าจะอย่างนั้น
มาเรียกเก็บกับทางเจ้าของน่าจะเป็นอย่างนั้นนะประกันก็แบบไม่ได้
โทรถามไหม ในแง่กฎไม่เป็นไรค่ะพี่ยังไม่มีใครตื่น ส่งโทรศัพท์
เอานี้โทรเอานี้โทรเอานี้โทรฮัลโหล โอเค ง่วง

ฉันไม่ได้มีเอาโทรศัพท์ฉันไปทำงานฉันไม่เอาโทรศัพท์มาวาง
อย่างนี้ให้มัน เลวซา

โอเคมาเรื่องนี้เรื่องของคุณเอ๋
มีรูปไหม มีพาดหัวนี่นะคะ คุณเอ๋ชนสวัสดิ์นะครับ ได้
การปล่อยตัวออกจากเรือนจำกลางสมุทรประการเรียบร้อยแล้ว
หลังได้รับพระราชทานอภัยโทษนะฮะเนื่องในวันแม่ สิบสอง สิงหานะครับ
ส่วนเจ้าตัวเองนะครับพอหลังจากที่ออกมาเนี่ย
ก็เดินนะครับเดินสายทำบุญในกรุงเทพเลยนะครับ
รายงานข่าวนะครับแจ้งว่าวันที่เจ็ดนะครับปีห้าเก้านี่แหละนะฮะ
คุณเอ๋นะฮะชนสวัสดิ์อัศวเหมนะครับอดีตนายกนะฮะองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ
ได้รับการปล่อยตัวจากเรือนจำกลางนะครับจังหวัดสมุทรปราการเรียบร้อยแล้วนะครับ
หลังจากถูกสารตัดสินจำคุกในคดีทุจริต เลือกตั้งสมาชิกสภา ไม่มีรูป มีมีภาพ

อันนี้คือภาพล่าสุดจริงเลยใช่ไหมคะอันนี้ที่ได้การปล่อยตัว

โดยการปล่อยตัวออกจากเรือนจำในครั้งนี้นะฮะสืบเนื่องจากนายสวัสดิ์หรือว่าคุณเอ๋เนี่ยนะครับ

จึงได้รับการเสนอชื่อให้ลดโทษเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะครับสิบสองสิงหาที่ผ่านมานะครับ

แต่มีเงื่อนไขนะครับต้องรายงานตัวต่อเจ้าหน้าที่ที่คุมประพฤติทุกเดือน

ห้าเอง อีกห้าเดือนถูกต้องนะฮะซึ่งภายหลังนะฮะคุณเอ๋เนี่ยนะฮะ
เดินออกจากเรือนจำนะฮะก็มีบรรดาคนใกล้ชิดพร้อมกับครอบครัว
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็ได้มีการไปทำบุญนะฮะ
ไปกราบนะครับหลวงพ่อชาญนะครับ
เจ้าอาวาสวัดบางบ่อแล้วก็ตะเวนทำบุญตามวัดต่าง

รู้สึกจะมีการต่อสู้กันมาถึงสิบหกปีด้วยกัน

ถูกต้องแล้วก็สารนี้ครับพิพากษาดีกาเลยนะครับ
พิพากษาจำคุกเนี่ยหนึ่งปีหกเดือนนะครับเมื่อวันที่สี่สิงหา
แล้วพี่เอ๋เนี่ยคุณเอ๋เนี่ยก็ได้มีการจำอยู่เนี่ยนะฮะ

อันนี้คือผู้ต้องขังที่แบบว่าได้รับนี่ก็คือแบบความพฤติดีหรืออะไรประพฤติดี ก็ต้อง
อันนี้อภัยโทษต้องรับพระราชทานอภัยโทษ
ต้อง นะฮะแต่ต้องประพฤติดีนะต้องประพฤติดีจริงๆอือฮึ อันนี้
ทางเรือนจำต้องแจ้งมาว่าคนไหนดีไม่ดีอะไรอย่างนี้

เขาเตรียมตัวให้ออกมาสอนไงพี่เล่ามาเล่ามาเล่ามาเล่ามา ไปทำมั่งนะชีวิตดี

คืออย่างนี้ ธัญญะอะไรนะตรงตรงเนี้ยของผู้หญิงอะ
แล้วเขาจะมีแบบว่าทันทะสถานหญิง
เขาจะมีการเรียนเออใช่แต่ฉันไม่เจอนะ

เป็นดีไซน์เสื้อผ้าตัดเย็บนู่นนี่นั่นต่างนานา
ดิฉันก็จะเข้าไปเราจะเข้าไปกันปีละหน

แล้วเราก็จะไปบอกถึงวิธีการว่าในวงการเราควรจะยังไง
ทำอะไรแบบนี้ไปเล่าประสบการณ์อย่างนี้ให้เขาฟัง
แล้วก็เอาไปให้เขาไปดูว่าวิธีการอย่างนี้นะ

เพื่อให้เขาจะได้ออกมาแล้วก็
เตรียมตัวกลับมาอยู่ในสังคม ทำอาชีพได้
คือเอาตัวจริงของวงการไปให้รู้เลย
อันนี้นะที่ดิฉันไม่ทำอันนี้นะ
และอีกอันหนึ่งดิฉันก็ไปทำของเด็กผู้ชาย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

ก็มีการร่วมกันนะ
จับกลุ่มนายสุรเชษมุทยานอายุ ยี่สิบ ปี
นะแล้วก็นางสาวสุรีรัฐใช่สังสกุล

เป็นผู้ต้องหาร่วมกันชิงทรัพย์นะฮะ
เป็นเหตุให้ผู้อื่นเกิดการได้รับอันตรายแก่กาย
นะฮะหรือจิตใจก็คือพกพาปืนไปในเมือง
หมู่บ้านหรือทางสาธารณะ
นี่อายุยี่สิบ ผู้หญิงทางซ้ายไงเออแล้วก็ผู้ชาย เขารวบ
โดยเปิดเผยหรือโดยไม่มีเหตุสมควร
โดยจับกลุ่มได้ที่หน้าร้านเซเว่นอีเล
ปั๊มปตทที่จังหวัดระนองนะ

ผู้ต้องหาสองคนนี้เขาก่อเหตุชิงทรัพย์แบบนี้
เขาใช้อาวุธมีด ทำร้ายคนขับรถแท็กซี่
เป็นเหตุให้คนขับแท็กซี่ได้รับบัตรเจ็บบริเวณหน้าอก
เข้าใจไหมก่อนหลบหนีไปพร้อมเงินสดเก้าร้อยบาท
ป๊าดโทรไปแทงเขาเพื่อเงินเก้าร้อย
เหตุเกิดเนี่ยคือวันที่สามสิบกรกฎาคมที่ผ่านมานะฮะ
หลังจากที่เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งปั๊บก็ออกติดตามเลยทันที
แล้วเขาหลบหนีไปที่ระนอง
เรื่องของเรื่องเนี่ยผู้ต้องหาเขาก็บอกว่าตกงาน
ไม่มีเงินที่จะซื้อข้าวมีปัญหาทางบ้าน
เลยคิดลงมือหลังจากที่ได้หลบหนีไปยังจังหวัดระนอง

แล้วก็ในวันที่เกิดเนี่ยเขาก็ได้เรียกแท็กซี่นะฮะ
หน้าตลาดเกียงไกรย่านร่มเก้านะคะ
โดยบอกให้ไปส่งตนกับแฟนเนี่ย
ที่ประชาร่วมใจห้าสิบเก้าแถวย่านคลองสามวานั่นแหละนะ
พอแท็กซี่ขับเข้าไปในซอยได้สักประมาณห้าร้อย
คลองสามวานี่เปรียวนะตรงนั้นนะเข้า

กิโลเมตรเข้าไปปั๊บนะ
เขาก็บอกให้แท็กซี่ช่วยกลับรถหน่อย
เพราะว่าอะไรรู้ไหมเดี๋ยวจะไปเอาเงินที่แม่ก่อน

พอหลังที่กลับรถมาได้อีกสักประมาณสองกิโลปะ

เขาเห็นว่าปอดคนก็เลยชักอาวุธมีดเนี่ยที่ซ่อนไว้ในกระเป๋าเนี่ยนะ
เข้าไปแทงที่อกของแท็กซี่
จ่อไว้แล้วบอกว่าเอาเงินมา
ก็เลยได้เงินแทงไหมหรือจ่อเฉยจ่อไว้แต่ว่ามันก็ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
เพราะมันก็คงจะฮึกฮัก ถูก นี่พี่แท็กซี่คนนี้นะ หนุ่มอยู่เลยไม่
นั่นแหละไม่สองคนนี้เป็นคนร้าย
แล้วสองคนเนี่ย ไหนไม่ใช่ชี้อยู่เนี่ยพี่ อ๋อเอ้ยไม่รู้
นี่แหละ เนี่ยใช่แล้วเสร็จแล้วเนี่ยทั้งสองคนเนี่ยนะที่เป็นแฟนกันเนี่ยเออ คนนี้
เขาก็หนีไประนองคือบ้านเกิดของผู้ชาย
เอาตังค์ที่จี้ได้ขึ้นรถทัวร์ไป
ก็เลยไปโดนจับที่หน้าเซเว่นอีเลเว่นแค่นี้แหละ
ก็เดี๋ยวเจอกันนะน้องผู้หญิงคนนี้
อันนี้หน่อยหนุ่มถูกหมาบ้ากัดอะ
นี่ไงข่าวก็คือว่าเริ่มแรกเลยนะคะอันนี้เป็นข่าวออนไลน์นะคะ
ยังไม่จบนะเดี๋ยวฟังต่อนะ
พอเราไปสอนอย่างนี้ไม่อันนี้เป็นเรื่องที่ดีมาก
เพราะว่า พระองค์ภาเป็นประธาน
ในเรื่องของการทำนะอย่างเงี้ยเสร็จพอหลังจากนั้นเสร็จปั๊บเนี่ย
เขาก็ทำเสื้อผ้าชุดเนี่ยออกมา แล้วฉันก็ไปเดินแฟชั่นโชว์ให้กับพวก เขา ในนั้น
ไม่ใช่ในนั้นด้านนอกเลย
แล้วบอกไหมว่ามาจากในนั้น อยากเห็นอะ หารูปมาดูหน่อย ใช่จริง
แล้วก็ไปโชว์กันที่พัทยาซึ่งอันนี้ก็เป็นเมื่อประมาณปีที่แล้ว
ท่านทำต่อเนื่องจริงจังมากเลยนะพระ ดีมาก ทรงพระเจริญ
นะครับ มันหนุ่มถูก นี่เลย เป็นเป็นเป็นคนปทุมนะฮะ
ก็คือเรื่องของเรื่องเนี่ยมีเจ้าหน้าที่อาสาสมัครมูลที่ปเต็กตึงเนี่ย
ส่งศพของผู้ตายซึ่งตายไปที่สถาบันนิติเวช

แล้วเขาปรากฏที่ตอนเมื่อเมื่อวันไหนเมื่อวานเมื่อวันที่เจ็ดกันยาเนี่ยนะฮะ
แล้วพอไปถึงเนี่ยทางสถาบันนิติเวชของโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติเนี่ย
บอกว่าเป็นศพที่มีการติดเชื้อรุนแรงต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญผ่าไม่ได้
คือหมอเขาดูแล้วมันมันอาการนี้ใช่แล้วก็ต้องซีลใส่แช่แข็ง
แล้วก็ซีลใส่พลาสติกถึงสามชั้นแล้วก็ยังแตะต้องอะไรไม่ได้
เพื่อให้ส่งไปที่สาธารณสุขซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญนะฮะ
ในแพทย์วรวีวัยวุฒิผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านนิติเวชเปิดเผยว่า
ศพของผู้เสียชีวิตถูกนำมาส่งมาเพื่อเตรียมชนสูตรเมื่อวานนี้
แต่ทางสถาบันนั้นยังไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัดในตอนนั้นนะฮะ
เมื่อตรวจสอบรายละเอียดและข้อมูลอย่างละเอียดแล้ว
พบว่าถูกสุนัขกัดทำให้เสียชีวิต
ซึ่งการเสียชีวิตในลักษณะดังกล่าวนี้ถือว่าเป็นศพติดเชื้อ
ไม่สามารถจะดำเนินการชันสูตรเหมือนศพอื่นที่เสียชีวิตในลักษณะธรรมดาได้

ล่าสุดเนี่ยนะคะนายแพทย์สุรัตน์สุขประเสริฐ
รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลปทุมธานีกับผู้สื่อข่าวว่าเรื่องดังกล่าวนั้น
ตนยังไม่ได้รับรายงานและจะมีการตรวจสอบอย่างละเอียดนะฮะ
ล่าสุดเมื่อเมื่อคืนนี้ ตรวจแล้วปรากฏว่า อืม
เป็นการติดเชื้อจากพิสุนักบ้าจริง
หนุ่มคนนี้เขาเป็นมอเตอร์ไซค์รับจ้างแล้วเขาก็ชอบให้อาหารหมา
แต่ตัวที่กัดเนี่ยมันจะข้ามถนนแล้วแกก็ไปมาข้ามข้ามข้าม
อันนี้คือพวกหนุ่มมอเตอร์ไซค์ให้การเอามา

จากนั้นงับเลยก็ไม่เป็นไรเพราะแกก็โดนอยู่เรื่อย

จนอีกสักพักนึงไม่นาน
ก็เกิดอักเสบบวมมากและเหงื่อออกเฉพาะแขน
ก็เลยไปที่โรงพยาบาลแล้วก็ตายที่โรงพยาบาลภายในวันนั้น

เป็นอักเสบนี่แสดงว่ามันเข้าไปในเส้นเลือดและระบบประสาทแล้ว

ถ้ามีหมาต่อให้เป็นหมาบ้านนะฮะ

ถ้าโดนกัดเนี่ยยังไงไปป้องกันไว้ก่อนไปหาหมอก่อน
เพราะไอ้หมาบ้านเรามันก็อาจจะไปแงบ

เดี๋ยวนี้สะโพกแล้วค่ะแล้วก็แค่ห้าเข็ม
เมื่อก่อนสมัยพี่ยี่สิบเข็ม
เปิ้ลช่างผมของเราสิบสี่เข็มลดลงไปเรื่อยตอนนี้เหรอ
เหลือน้อยลงไปอีกนะพี่นะ

อันนี้ก็คือเตือนไว้ท่านผู้ใจบุญทั้งหลายที่

จะใจดีช่วยอันนี้มันจะเกิดเรื่องอย่างนี้ได้
อันนี้คือเป็นสายพันธุ์ใหม่หรือเปล่า
ตอนนี้คือน้องคนนี้ก็ขอแสดงความเสียใจด้วย

แล้วก็เป็นคืออาการแค่พอเหงื่อออก
เฉพาะจุดตรงที่ที่ถูกกัดเนี่ยอันตรายแล้ว
นี่ที่ทางนิติเวศบอก
ต้องส่งไปที่นิติใหญ่

อาจจะแบบ สองวันสามวัน

นี่บริเวณปฐุมธานี

มีอาการมันไม่ต้อง มันยังไม่ถึงเวลา เอออาจจะตายแล้วตอนนี้ก็ได้ เนอะ อ้าวโอเค ช่วงหน้านะครับมาดูกันนะครับถึงเรื่อง เออมัน มันยังไม่ถึงเวลามั้ง โอเค
ราวของหญิงสาวใหญ่เขาเรียกต้องเรียกหญิงใหญ่หรือสาวใหญ่นะ สาวใหญ่ สี่สิบแปด สาวใหญ่ สาวใหญ่นะครับหายตัวไปในป่า เมื่อวานนี้เพิ่งเสนอข่าวไปนะ
นอข่าวไปนะครับบอกว่าหายไปเนี่ยมีงูเนี่ยนะครับพันร่างอยู่เพราะร่างทรงบอกมาอย่างนั้น
สุดท้ายตอนนี้เจอแล้วเป็นศพครับ
หารปูพรมหาไม่เจอเลย เดี๋ยว ไม่เจอไม่เจอ แต่เขาบอกไปเจอจุดเดิมด้วยเดี๋ยวกลับมา
เหรอ เล่ามาเซ นั่นน่ะสิ อะไรครับ เอาเลยเหรอ เอาเลย งูไงงูไง
อยากรู้ ต้องเอาก่อนเรื่องนี้สำคัญกับ ชีวิต โอเคโอเค มาถึงเรื่องราว ที่เรียกว่าสยองมากนะฮะ
เป็นข่าวออนไลน์นะ เมื่อวานนี้ได้มีการอะไรฮะเนี่ย
เมาเลยหนิงปณิตา

กัญชัยตื้อหนี

ช่างแต่งหน้าที่ชื่อตึกเนี่ยจริงเขาต้องมาแต่งหน้าที่นี่
แต่อยู่ดีบอกว่าต้องไปแต่งหน้าให้หนิงวนิตากับเป้ย

โอ้แม่ตูนของฉันเลยต้องมาแทน
ฝากด่าคุณตึกช่างแต่งหน้าด้วยไม่มีความรับผิดชอบ
นี่แต่งอะไรกันเช้าขนาดนี้จะไปงานอะไร
งานบวชเหรอ แต่งไปไต่บาทไง จะบ้าเพอร์เจอร์
มืดอยู่เลยยังไม่ได้แต่งหรอกไม่มีใครมองเห็น
รับปริญญาหรือเปล่า ไม่รู้ หนิงเหรอ เรียนอะไร เรียนอะไร เออ ปริญญาใจ ส่งมาหนิงว่าจะไปไหน

ช่วยไม่ได้อันนี้

เอางี้มาฟังเมื่อวานนี้นำเสนอข่าวนะฮะถึงเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยนะครับ

ทีนี้ก็ปรากฏว่าคนก็สงสัยว่าเธอหายไปไหน
ก็พยายามที่จะหากันไปแจ้งความกันแล้วก็ปูพรมหากันเลยเนี่ยนะฮะ
ปรากฏว่าปูพรมเนี่ยประมาณเรียกว่านานพอสมควร
ตารางนิ้วเลยเขาบอกแต่ไม่เจอศพ

ไม่เจอไม่เจอจริงนะฮะ
สุดท้ายแล้วก็ออกมาแล้วก็ไปพึ่งศัยศาสตร์
ไปหาหมอดูไปหาร่างทรงไปหาพระ
ปรากฏว่าทั้งพระทั้งร่างทรงหลายคนเนี่ยพูดตรงกันว่า

เพราะตอนนี้เนี่ยถูกพญางูตัวหนึ่งเนี่ย
รัดตัวไว้แล้วก็บังตาไว้ไม่ให้ออกมา

แต่ก็มีความเริ่มแบบตื่นตนกตกใจว่าทำยังไง
ปรากฏว่านะฮะหลังที่เรานำเสนอข่าวนี้ไปเนี่ยนะครับ

มีหลานสาวของของคนที่หายไปเนี่ยนะฮะ

แล้วก็บอกฉันเนี่ยคือคนที่หายไปนี่แหละ

ฉันน่ะตายแล้วแต่ไม่สามารถออกมาได้
เพราะว่าโดนเจ้าที่เจ้าทางเนี่ยเขาบังไว้

ช่วยไปตามพระรูปหนึ่งเนี่ยนะมา

พอหลังจากนั้นปรากฏว่าก็ได้มีการไปทำพิธี
นะฮะ เจอศพ
เจอศพจริงนี่นะครับ
ตอนไปเจอศพเนี่ยลักษณะเป็นผู้หญิงคนนี้เนี่ยนะฮะ
วิ่งออกมาแล้วรองเท้าเนี่ยก็หลุดไปข้างหนึ่ง

ปรากฏสิ่งที่แปลกมากคืออะไรพี่เหมียวพี่ม้า
คือไปเจอว่ามีรอยงูกัดจริงที่ข้อเท้า
แล้วก็น่าจะเชื่อว่าผู้หญิงคนนี้วิ่งหนีออกมา
แล้วก็เหมือนกับขาดใจเสียชีวิตไป

ซึ่งก็ก็คือเป็นเป็นเรื่องที่แบบว่า
แล้วจุดที่เขาเสียชีวิตนั่นก็หาแล้ว

ก็ได้มีการไปสัมภาษณ์หรือพูดคุยกับคนที่เข้าไปหา

เพราะจุดที่เจอศพเนี่ยเป็นจุดที่ทางทหารเอ่ยมูลนิธิเอยเนี่ย
ได้มีการปูพรมหาไปแล้วแล้วก็ผ่านไปแล้วแต่ไม่เจอ
อยู่ดีเนี่ยพอเบิกฟ้าเบิกภัยเบิกป่าเนี่ย
เจออยู่ตรงจุดที่เคยไปหาแล้วนั่นแหละ
คือตรงนี้ที่ชาวบ้านบอกว่าเป็นที่ของพญางูจงอาง
เจ้า พ่องู จงอาง เขา ว่าอย่างนั้นเขาว่าอย่างนั้นนะครับแล้วก็
ก่อนหน้านี้นะครับที่จะมีการเข้าไปหาหน่อไม้กันเนี่ยกับกลุ่มเพื่อนนะฮะ
ก็ทางแม่ของฝ่ายหญิงก็ได้มีการฝัน
ว่ามีพญางูมานู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้

ฝันก่อนที่ลูกจะตายเหรอ ใช่อันนี้ผมก็เลยไม่ได้อ่าน
ผมก็เลยขออนุญาตไม่ได้อ่านให้ฟังก็เลยก็เลยเล่าให้ฟัง
เรื่องเป็นอย่างนี้ ว่าเรื่องเนี่ยเป็นอย่างนี้
ป่าก็ไม่ได้ทึบมากนะหมายถึงว่าก็ตอนที่ปูพรมหาก็น่าจะเจอ
ใช่นะฮะคือเนื้อที่ประมาณ
รู้สึกว่าจะเหมือนป่าหวายที่ลก

แล้วก็ร้อยไร่เป็นของค่ายหน่วยบัญชาต่อสู้อาเซียนนะฮะ

อยู่ที่ชนบุรีสัตหีบ

ทำบาปอะไรมันถึงได้โดนแบบนี้

ยังไงจะเชื่อ เขาบอกว่าไปปัสสาวะแล้วไม่ได้ไหว้ เออใช่อันนี้ก็มีส่วนหนึ่งด้วย เออที่เขาไปเนี่ย นี่นี่คือเพื่อนๆในกลุ่มห้าคนอะ
เขาบอกว่าตอนแรกเนี่ยผู้หญิงคนนี้เนี่ยฮะ
ก็ได้มีการไปปัสสาวะนะครับคือ
ชื่อนางพิมพันธ์นะไปปัสสาวะ
ในนั้นแล้วเพื่อนก็บอกว่าให้ไหว้นะยุทธทางเนี่ยดุนะให้ไหว้นะเขาไม่ไหว้ ก็ไม่รู้ว่ามีส่วนหรือเปล่า แต่ถ้าเป็นคนพื้นที่ไม่น่านะไม่น่าจะ
เขาก่อนเข้าไปเนี่ยเขาบอกแม่บอกว่า
เข้าไปหลายครั้งแล้วเนอะ ใช่ไหม เพราะก่อนเข้าไปเนี่ยเขาบอกแม่บอกว่า ก็นั่นน่ะสิ แต่เราบอกครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะแม่
เข้าไปเนี่ยขอไปครั้งสุดท้ายนะแม่ห้ามอย่าไปเลยเพราะแม่ฝันอะไรอย่างนี้

งูเลยพบแล้วพบแล้ว พบแล้ว

เตาถ่านวัดอะไรนะ วัดประสาทเตาถ่าน เตาถ่านก็คือตำบลหนึ่งใน
เขาก็บอกเลยนะให้พระรูปนี้เนี่ย

เบิกป่าเบิกภัยให้ด้วยเบิกฟ้าให้ด้วย

พระท่านก็ไปทำให้แล้วก็เจอจริง

ของคุณนะฮะจากเรื่องอาถรรพ์งูมาดูเรื่อง เอเลียนบ้าง

เป็นที่ฮือฮาในต่างประเทศขณะนี้คือมีคลิป

ไปดูคลิป เห็นแล้วเห็นแล้วเคยเห็นแล้ว

กำลังเดินข้ามถนนเนี่ยฝ่าจราจรไปเนี่ยเตี้ยมากนะคุณ
คุณลองเทียบกับหัวจ่ายปั๊มน้ำมันนี่เห็นไหม
การจราจรที่คับข้างเนี่ยแล้วก็ยืนอยู่ตรงนั้นนานมาก
นี่เขาเดินไปดูเขาเดินไปดูไม่ใช่เหรอ
เทียบกับคนแล้วเนี่ยเตี้ยมากเขาก็เดินไปดูมันคือตัวอะไร
หลังจากเปิดเผยคลิปนี้ได้แพร่ออกไป
มีผู้เข้ามาวิภาควิจารณ์เป็นจำนวนมาก
บางคนก็เชื่อว่าเป็นของจริงเนื่องจากมีมุมมองจากมุมอื่น
ทำให้เชื่อว่าวัตถุดังกล่าวนี้เป็นสิ่งลี้ลับจากภายนอกโลก
ขณะที่บางส่วนบอกว่าอาจจะเป็นการตัดต่อนะคะ

แต่โดรนไม่ใช่แน่หมายถึงว่าก็เป็นโดรนที่

แต่ไม่ได้บอกล่าสุดนะมีคนเข้ามาชมคลิปนี้นะคะ

เขาเอาหมามาใส่ชุดแล้วก็เดิน
เป็นชุดแมงมุมบ้างเป็นชุดอะไรบ้างเนี่ย
คนก็ตกใจแมงมุมยักษ์มาอะไรอย่างนี้แต่เป็นหมา

ถ้าจะให้ดีต้องไปถามคนที่ยืนมองอยู่เมื่อกี้นี้

คือเรื่องมนุษย์ต่างดาวเนี่ยเราต้องไปถามผู้เชี่ยวชาญ
ใช่ถ้าเป็นถ้าเป็นมดดำอยู่เนี่ยนะ

ใช่พี่ม้าครับ

ไม่มีโลกมันจะมีเหล็กตรงไหนวะ
วันนั้นก็เหมือนกันดูคลิปอะไรไหมจากเมืองจีน
โอ้โหเป็นจานบินใหญ่มากเลย
บินอยู่ใกล้กับพื้นโลกอย่างนี้เลย
คือเดี๋ยวไม่เชื่อว่ามีมนุษย์ต่างดาวอย่างนี้จริง

เขาบอกว่าสิ่งมีชีวิตบนนอกโลกเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นเหมือนเรา
อาจจะเป็นแค่ตัวแพลงต้อนอาจจะเป็นสัตว์เซลล์เดียวอย่างนี้
งั้นก็โอเค อย่างนั้นอาจจะมี ถ้าอย่างนั้นก็ถือว่าเป็นมนุษย์ต่างดาวเหมือนกันนะ กำลังพัฒนา
แล้วนี่มันมีตาเดียวแล้วมันเดินงงเงงอย่างนั้น

เป็นแบบว่าจินตนาการของคน ผีกระสือ
ห้าสิบเอ็ดเหรอเออ Area Area ห้าสิบเอ็ด เออ กับพี่พีทองเจือ
ห้าสิบเอ็ด ที่เขาเอามนุษย์ต่างดาวที่มันตกอยู่ในประเทศในเมือง
ในประเทศมีเขาบอกเขาวิจัยอยู่แต่เขายังไม่เปิดเผย
อันนี้ไงก็นี่ไงยังคุมเคลืออะไรอย่างนี้ไม่แน่จริงดีกว่า
มาเรื่องนี้ของแน่อะไรมาเมาส์อะไรฉัน

นั่นสารแนเอาถุงเท้าใส่แล้วก็ชูขึ้นไปแล้วก็ถ่าย
อันนั้นคือคนมาทำเรียนแบบที่หลังเขามีตัวจริง
ไม่จริงอะแล้วไหนล่ะไปควานหาไม่เห็นมีเลย

น่าจะมีอันนั้นน่าจะมี
เพราะว่าคนเรามันก็จะมีการพัฒนาการมาเกิดเป็นพวกเราไง

น้องหมานี่ไม่ใช่แบบว่าจะเป็นแบบว่า
เมื่อเมื่อช่วงที่แล้วเราอ่านว่าเป็นสุนัข
มีพิษเป็นสุนัขบ้าใช่ไหม

แต่ไม่ใช่หมาตัวเมื่อกี้ที่ใส่ชุดนั่นมนุษย์ต่างดาวเดินนะ
ไม่ใช่นั่นเปรู
นี้ก็เก๋มากช่วยชีวิตผู้ป่วยเบาหวาน

มันสามารถที่จะดมกลิ่นของไอโซปริน

มึงเข้าใจคำนี้ไหมพ่อไม่ใช่หมอเว้ย

เป็นสารประกอบจำพวกแอนครีน
คนที่มีเป็นเบาหวาน เป็นเบาหวานจะมีกลิ่นแบบนี้นะ
ในลมหายใจเป็นสัญญาณเตือนให้คนไข้รู้ว่า
หากไม่ได้น้ำตาลได้ทันเนี่ยนะอาจจะเกิดการชักหรือสลบได้
สารนี้เนี่ยจะเป็นกลิ่นชนิดหนึ่งที่พ่นออกมาทางลมหายใจ
เห็นไหมเออมันจะมีระดับสูงขึ้น
ขณะที่เกิดอาการภาวะน้ำตาลในเลือดเนี่ยต่ำนะฮะ
ดังนั้นการที่น้องหมาสามารถได้กลิ่น
มันก็จะช่วยป้องกันให้นายของเขาเนี่ยนะคะ
ไม่ตกอยู่ในอันตรายในภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำ
โดยที่เจ้าตัวเนี่ยก็ไม่อาจที่จะได้กลิ่นนี้

แต่สุนัขเนี่ยเจ้าตูบเนี่ยมันจะได้กลิ่นนี้แล้วก็เตือนนายมัน

ให้ฉีดอินซูลิน ใช่ไหม เออใช่ เคยได้ยินมาเหมือนกันนะแต่ไม่นึกว่ามันจะละเอียดได้ขนาด เก่งเก่งเก่งมีประโยชน์เป็นพันธุ์อะไรหรือเขาฝึกไว้ให้เลย เขาฝึกไว้ให้ ได้กิน เออเก๋ไหม อะไรก็ได้ ใช่ มันจะได้กินของมัน อันนี้เขา
เดี๋ยวนี้ฉีดที่ไหล่ทั้งสองข้างพิสูจน์นักบ้า อ๋อ แค่นั้นเอง ก็ไวแล้ว อุ้ยขึ้นไปนี่เลย ฉีดที่ไหล่นี่เหรอ

ไลน์มาบอก เออคนรู้บอก โดนเหรอเขาเคย
โดนเหรอ คนที่เขียนมา เขาน่าจะเคยเรียนน่าจะ

จะเรียนมาพี่แต่คนนี้เขาน่าจะเชื่อว่ามีมนุษย์ต่างดาว
โดนหรือโดน ไอจีเขาช่างมีรสชาติที่สุด
คอมเมนต์ เหมือนผู้ชาย เปิดไอจีมีนะมีรูป เดี๋ยวจะมีรูปให้ดูว่าเหมือนตรงไหน มาเลยกลับมาเลย คุณหนิงก็กำลัง คุณหนิงหายไปเลยนะคุณหนิง

นี่อันนี้เขาเด็ดกว่าเธออย่ามาเล่นกับเขาตอนนี้นะ
ฉันจะโดนเลยทันทีเลยนะพลอยเชิม

ดูรูปนี้ดูรูปนี้นะ
รู้จักเล็กใช่ไหมคะน้องเล็กอ่าพลอยเชอร์มานจัดเต็มเลยใส่ชุดนี้นะ

มารยาทสาวในไอจีหลังเจอคอมเมนต์ว่าเหมือนผู้ชายเหมือนไหม
ไม่เหมือนค่ะ จะเหมือนยังไงอะคะ เหมือนไหม
ทำเอานางเนี่ยนะคะเรียกได้ว่าแบบว่า ออกมาตอบโต้เลยทันทีนะ
มีคนไปคอมเมนต์ว่าเหมือนผู้ชายในรูปนี้อ่านางก็บอกว่า พี่เล็ก
ก็เหมือนผู้ชายที่กดโกรธอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งสาวพลอยก็เลยคอมเมนต์กลับไปหาน้องคนนี้ทันที
แล้วก็เขียนไปบอกว่า ในไอจีน้องเล็ก
ไม่ใช่ในไอจีเนาะในไอจีน้องเล็กคุณเล็กความสวยแซ่บคือแน่นอนค่ะ
ส่วนเรื่องที่น้องมาออกความเห็นถึงตัวของพี่แบบนี้หมายความว่ายังไงจ๊ะ

แต่ที่แน่เนี่ยพี่ว่าน้องหน้าสวยเหมือนพริตตี้รถทัวร์ดีกว่านะคะ
ขอชื่นชมบ้างกันละกัน ระวังคำพูดหน่อยนะจ๊ะ

แล้วแฮชแท็กพริตตี้รถทัวร์
จากนั้นคู่กรณีก็เลยตอบกลับมาเลยทันที

ตนเองเนี่ยเขาก็บอกว่าตนเองก็ชื่นชมนะชอบสาวพลอย
แต่รูปนี้พี่พลอยดูแมนมากนะ
บางครั้งเราก็ต้องยินยอมรับความเห็นรับคอมเมนต์ว่าเราอยากได้ยินอะไร
ไม่อยากได้ยินอะไรบ้างเข้าใจคำนี้ไหม
หากพูดตรงเกินไปก็ขออภัยเนี่ยที่ทำให้ไม่พอใจ
พลอยตอบกลับทันทีเลยพร้อมสอนอีกฝ่ายนึงบอกว่า
แต่ว่าคนเราเนี่ยไม่ควรที่จะวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นเนี่ยนะคะ
อย่างสนุกปากแบบไม่ให้เกียรติซึ่งกันและกัน
แก้ตัวตอนนี้ก็คงไม่ทันแล้วนะคะ
คำวิพากษ์วิจารณ์ในเชิงลบเนี่ย
หรือว่าที่มีอคติควรเก็บเอาไว้ใช้กับคนที่น้องมั่นใจว่าสนิทกันมากพอ

ไม่โกรธอะ แต่อยากจะให้เข้าใจ
ขอโทษนะที่พูดจากวนกลับไปบ้างนะจ๊ะ

เรื่องนี้ว่าขำไปก็แล้วกันเนาะ

ที่คุณพลอยพูดเมื่อกี้ครั้งข้างหน้าอีกทีหนึ่ง

เมื่อกี้เนี่ยที่อันล่าสุดข้อความล่าสุดเนี่ย
แต่ว่าคนเราไม่ควรวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นอย่าง

เขาไม่ได้พูดถึงพริตตี้รถทัวร์นะ

ฉันไม่เคยวิพากษ์วิจารณ์นี่ใครมาเมาส์แล้ว

เข้าใจคำนี้ไหมเรารักกัน
หนูก็ชอบพลอยนะหนูว่าแมนแมน

แมนนิสัยเขาแบบว่าตรงแมนตรงแมนนิสัยเขาแบบว่าตรงแมนนิสัยเขาแบบว่าตรงแมนนิสัยเขาแบบว่าตรงแมนนิสัยเขาแบบว่าตรงแมนนิสัยเขาแบบว่าตรงแมนนิสัยเขาแบบว่าตรงแมนนิสัยเขาแบบว่าตรงแมนนิสัยเขาแบบว่าตรงแมนน
วะ เอออีพวกวิภาควิจารณ์นี่ก็เพ้อ
อร์เข้าใจคำนี้ไหมเวลา

นองแล้วเวลาใช้คำอะไรพวกนี้เนี่ยวิจารณ์แบบ
นี้ควรจะกับคนที่สนิท แต่อยากรู้

จะบอกให้ตามตรงนะ มี นี่มี มีไหมตูนรถทัวร์มีพริตตี้ป่ะ มี

ทำไม อีนี่เอา หิวเลยเห็นแล้วหิวไง
อีกละ เขาเรียกแอร์บัส อยากให้เขาเสิร์ฟอาหารหิวเห็นแล้วก็หิวทันที เสิร์ฟเป็นกล่องๆฝืดคอจะตายขนมปังเขาอะ เคยนั่ง เชียงใหม่มากรุงเทพใช่ไหมคะ สะกิดทั้งคืนหนูไม่ได้นอนเลยค่ะ ไหนบอกเลิกแล้วไง ทำไมอะ อยากคุย
ที่รถทัวร์เขาไม่มีไม่มีสติ๊กเกอร์เป็นแบบว่า

รถ ปรับอากาศจาก เชียงใหม่มุ่งสู่กรุงเทพ
ด้วยความเคารพด้วยความปลอดภัยผู้โดยสารถึงจัดให้รถที่นี้มีทั้งหมด
ท่าน ผมนายสมศักดิ์ทำหน้าที่ครับ จะขับรถให้ดีที่สุด
นั่นโอ้เหรอคนขับรถก็มาพูดเหรอ

ที่ที่กำแพงกำแพงเพชร กำแพง แต่ก็ต้องแต่ต้อง

มีเป็นห้องด้วย

ขอให้ใจเย็น แพนเค้กสาว soft นะคะ จากสาวแรงมาถึงสาว

พูดว่าแพนเค้กตอนนี้นะคะย้ายค่ายมาอยู่ช่องทรูเนี่ย

เงียบไปนะดูจะเงียบและตอนนี้ทูก็มีปัญหา
ไม่ใช่มีปัญหามีข่าวเรื่องค่าตัวนักแสดง
ที่เราก็เสนอข่าวไปแต่จริงไม่ใช่ของ ทรูเขา ไม่เกี่ยวแต่ทูไม่เกี่ยวเขา
แต่มันก็ไปอยู่ตรงนั้นไงเพราะว่าเป็นช่องเขาใช่ไหมคะ
ล่าสุดมีโอกาสเจอสาวแพนเค้กเลยต้องถามความเห็นซะหน่อย

ได้ทำหลายอย่างอย่างที่เราอยากทำ
และได้จัดสรรทำสิ่งต่างเยอะมาก
เองก็มีวิสัยทัศน์ที่ตรงกับแพนในส่วนนี้
คือเราได้เดินแบบได้เล่นละครได้ออกงานพุทธศาสนา

ผู้บริหารท่านให้ความสำคัญกับเรื่องแบบนี้มาก

นี่คือเวลาที่เราไม่ได้อยู่เลยทั้งเจ็ดวัน

แพนพูดอย่างนี้แพนเขาจะเสียงซอฟต์เหมือน
ซอฟต์เสียงซอฟต์แบบเธอเนี่ยเหรอ?
เสียงเขาจะสูงกว่านี้นิดหนึ่งพี่คะเสียงหนูก็ใหญ่

มีกิจกรรมเยอะมากส่วนกระแสอื่นจากทางช่อง

ทราบไหมคะเจ้าไปหาถูกพักอันนี้นักข่าวถามนะฮะ

มีโปรแกรมถ่ายเรื่องอื่นอยู่ไม่ได้มีผลกระทบอะไรกัน
แล้วมีภาพที่ก็ไปทำไร่ทำสวน
จริงก่อนหน้าที่ไปทำนาเนี่ยมีที่นาของตัวเองแล้ว
แล้วก็ไปร่วมโครงการทำมาสี่ปีแล้วค่ะ
เป็นโครงการที่ออกมาที่ลบบุรีนะฮะ
ที่นาตรงนี้อยากให้เกิดประโยชน์เศรษฐกิจพอเพียงนะ
เราก็มาเดินสายลุยเลยลุยอย่างหนักค่ะ
ลงไปดำนาด้วยเดินลงเดินรณรงค์ด้วย

อันนี้แพนพูดนะคะคือถามเองตอบเองนะฮะ
ในโครงการนี้แหละค่ะอันนี้เดี๋ยวนี้สไตล์เป็นอย่างนี้ถามว่า

แต่ไม่ใช่แพนแต่หมายถึงว่าเดี๋ยวนี้ดาราเขาจะพูดอย่างนี้
เป็นจุดเริ่มต้นได้ไปซื้อที่คนละครึ่งกับพี่บอย

ไปซื้อที่จังหวัดสุรินทร์คนละสามไร่กว่าค่ะ
แห้งแรงมากตอนนี้มีอะไรมากขึ้นค่อนข้างอุดมสมบูรณ์

จบง่ายจบแล้ว

แล้วก็งานกุศลแพนเค้กไม่เคยปฏิเสธเลย

แล้วก็ใส่ผ้าไทยอันนี้ดิฉันแบบว่าชื่นชมน้อง

ผมชอบผมเขาดำยาวอะที่ผมยาว

เมย์ก็ดูหมวยเห็นไหมดู ไม่รู้เหมือนกันอะ เออแต่นี่เขาดู

เขาเอาแกไม่อยู่หรอกแบบนี้

เป็นคำโวยพรเนี่ยเขาเขียนเองทุกคำนะขอร้องนะครับว่าอย่าดราม่าเขาเลย

สามารถใช้แอปพลิเคชันในการแปลภาษาได้ด้วยนะครับ
ตอนที่เข้าไปไหว้พระนะฮะที่ประสาทเมืองสิงห์บอกว่า
นางปรัชญาปารมิตาเทพีแห่งเฉลียวฉลาดเนี่ยนะฮะ
ที่ประสาทเมืองสิงห์เนี่ยขอพรให้ลูกเรียนเก่งนะครับ
หลังจากนั้นเนี่ยคุณพลอยเนี่ยนะฮะคุณพลอยพลอยพันธ์เนี่ย

นี่ไม่น่าจะใช่ความของคุณปีเตอร์ที่เขียนออกมา

คุณปีเตอร์อาจจะไม่ค่อยแตกฉานเรื่องภาษาไทยสักเท่าไหร่
ไม่น่าจะเป็นคนที่เขียนแบบนี้ออกมา

แต่ว่าปีเตอร์ไม่ได้เขียนเอง
น่าจะมีใครเขียนให้นะฮะ

แต่ว่าล่าสุดเนี่ยนะคุณปีเตอร์ก็ได้มีการออกมาเปิดเผยนะครับ
ว่าเรื่องที่มีคนจับตามองตนนั้นเนี่ยตนเข้าใจ
เพราะรู้ว่ามีทั้งคนที่ชอบแล้วก็ไม่ชอบ
ล่าสุดนะครับตนโพสต์ก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์บอกว่า
สันนิษฐานว่าพูดแบบนี้เนี่ยไม่น่าจะทำเองได้
แต่ไม่ว่าใครจะเชื่อหรือไม่ข้อความที่เห็นนั้น
เขาบอกว่าตนเนี่ยเป็นคนโพสต์เอง
ในมือถือของตัวเองเนี่ยก็มีแอปพลิเคชันว่าจะเป็นเด็กก็ตาม
ที่จะแปลประโยคต่อประโยคคำต่อคำเนี่ย
เพราะตนเองก็ใช้แอปพลิเคชันนี้ประจำอยู่แล้ว
เวลาถ่ายรายการนะครับก็ได้ภาพสวยก็เลยอยากจะเอามาลง

คือเขามีความรู้ภาษาไทยอยู่แหละเพราะฉะนั้นเขาจะเล่นละครอะไรยังไง

แรงนะไปว่าเขาขนาดนี้เมื่อกี้อ่านแล้วตกใจเลยอะ
หมายถึงแบบตกใจไม่นึกว่าเขาจะว่ากันขนาดนี้

แค่แค่ยกแก้วเนี่ย แค่ยกแก้วเนี่ย ผิดทำไมมึงยกข้างนี้ เป็นอย่างนั้นไปแล้ว ก็ผิด ผิด

เขาไม่รักลูกทิ้งลูกอย่างเงี้ยตลอดเลย ไอ้เรื่องรักลูกผมเชื่อว่าพ่อทุกคนต้องรักลูก ใช้คำรุนแรงมากดิฉัน

ก็เป็นเรื่องที่ เป็นเรื่องของครอบครัวนะสถาบันครอบครัวก็อย่าไปนั่นเลย
อย่าไปยุ่งกับเขาเลยนะ มันเป็นข่าว อ้าวแล้วอ่านมา
มันเป็นข่าวช่วงนั้นหลับหรือเปล่า
ถามคุณมิ้นไงว่าอ้าวไม่ถูกกับยาย่าแล้วไปงาน ไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ถูกกับคิมเบอร์รี่บอกคิมเบอร์รี่งอนยาย่าเพราะยาย่าไปคุยกับ
แต่วันนี้เจอกันแถมจะส่งไอติมให้กินอีก

นักข่าวก็ถามเลยไม่ได้นะฮะ ถ้าลง ไอ จี แล้วจะต้องมีการถามกัน จริงๆแล้วเราไปญี่ปุ่นช่วง Summer Sonic พอดี
ตั้งใจว่าปีนี้จะไปให้ได้พอดีพี่เนมไปเล่นคอนเสิร์ตก็เลยไปด้วยกันหายสงสัยแล้วใช่ไหมฮะนี่เปิด ตัวมากขึ้นใช่ไหมคะ อืม
ก็เหมือนที่เคยบอกไปก่อนหน้านี้คิดกับพี่เนมยังไม่ได้เป็นแฟนกันแต่เป็นคนที่อยู่ด้วยกันแล้วมีความสุข
ไปเที่ยวดิสนีย์แลนด์เนี่ยดูสวีทก็ไม่เชิงค่ะมันร้อนมากไม่ค่อยสวีทหลังจากจบคอนเสิร์ตก็ไปจับโปเกมอน
แต่ว่ากับพี่นาธีเพราะพี่เนมไม่เล่นมีคนมองว่าอันนี้คำถามเด็ดนะฮะ
ไปดิสนีแลนด์เนี่ยซ้ำรอยกับที่เคยไปกับพี่ต้าหรือนาวินต้านะคะ
ชอบดิสนีแลนด์อยู่แล้วต่อให้อีกสิบปีข้างหน้าเป็นใครคงพาไปดิสนีแลนด์เหมือนเดิมแน่นอน
ชอบ อันนี้ขออนุญาตยิ้ม เด็ดชอบ
มีโอกาสพัฒนาไปมากกว่านี้ไหมถ้ายังเรื่อยอยู่ก็น่าจะพัฒนาคงได้เห็นกัน
ถ้าพัฒนาอย่างไรจะมาแจ้งให้พี่ทราบ หาเวลาเจอกันยังไงครับ
ก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าบ้านคิดกับบ้านพี่เนมอยู่แถวทองหล่อเหมือนกันอุ้ยหรูหรา
มีโอกาสเจอกันตามร้านอาหาร แล้วถามต่อว่าที่ไม่ลงรูปคู่เพราะไม่ถ่ายหรือว่าไม่อยากลง
ปกติเราไม่ค่อยโพสต์รูปหรือเซลฟี่กันเท่าไหร่นะคะคือชอบถ่ายคนอื่นไม่ชอบถ่ายตัวเอง
ก็เลยไม่มีรูปคู่จะลงไปเที่ยวกับเนมสองคนบ่อยไหมเออไปเที่ยวสองคนจะไปเที่ยวกันอีกไหม
ไม่รู้เพราะคุณแมงมุมเปิดกล้องพอดีนะฮะน้องกำลังจะลงละครของคุณแมงมุมนะฮะ
แล้วกับต้ายังคุยกันอยู่ไหมฉันชอบนักข่าวคนนี้มาก
มีโอกาสได้เจอน้องสาวพี่ต้าค่ะเพิ่งเจอกันก็ปกติดีคุยกันเรื่องทั่วไป
สนิทกันตั้งแต่ตอนนั้นแล้วพอจบกับพี่ต้าไปก็รู้สึกว่า
ไม่ได้หมายความว่าเราต้องเลิกคบกับน้องเขา นี่ อืม
แล้วพี่เนมล่ะโอเคไหมอันนี้ประโยคสุดท้าย
ถ้าพี่เนมไม่งอแงก็คงไม่ถ้าพี่เนมงอแงคงไม่โอเคเหมือนกัน
เพราะว่าเราคบเราอะไรวะเราคบกับน้องสาวเขาไม่ได้คบกับเขา
นี่คือใครเนี่ยน้องใครเนี่ย
พี่ต้ามีสาวคุยมาแล้วนะทราบยังทราบมาพักหนึ่งแล้วค่ะ
อยากให้ค่อยดูกันไปว่าจะเป็นยังไง

เป็นห่วงว่าพี่เขาบอกว่าอยากแข่งอยากวิ่งแข่งอะไรอย่างนี้

คุณเนมคุณเนมนี่หล่อป่ะหล่อ

เป็นชั่วโมงอะไรอย่างนี้

คุณไปหน้าร้อนผมพามายูไปโอ้โห
เธอรู้ไหมเนมเนมหน้าตาอย่างนี้
พ่อเนมหล่อที่สุดในโลกจะบอกให้
ฉันรู้จักตระกูลนี้มานะ
ฉันเนี่ยสนิทกับป้าใหญ่มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว

แล้วพ่อของเนมเนี่ยที่สุดหล่อที่สุด
เอานิโคหน่อยนิโคนิโค
ตกลงนิโคเหรอนิโคก็ไม่ได้มีอะไรเลย
เดี๋ยวเย็นนี้มาฟัง เดี๋ยวเย็นนี้ เออ เย็นนี้มา

คือทุกคนก็ไปลุมดูใช่ไหมว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
มันทำไมเงียบไปไม่มีฟงไม่มีแฟน
บอกไม่มีทุกอย่างเนี่ยนะ
ก็อยู่กับทิกเกอร์เนี่ยตอนนี้อายุสิบเอ็ดขวบแล้ว

หมอหมอก็เลิกไปแล้ว

จากภรรยาเดิมเนี่ยนะก็มีปัญหามาอยู่กัน
เดี๋ยวเล่ายาวเดี๋ยวเล่าให้ฟังสั้น
หลังตรงนี้ดีกว่าเพราะว่าโคตรสนุกเลย

ละเอียดขึ้นกว่าเดิมกินซะขนาดนั้น

เพราะเขาวางให้เขาก็ต้องกิน